ในการประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนั้นจะดำเนินการตามความเชื่อของศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ
ซึ่งพรามหลวงนั้นค่ะก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีหน้าที่สำคัญในพระราชพิธีต่างๆนะคะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพระราชพิธีบรมราชาพิเศษที่พรามหลวงนั้นจะมีบทบาทสำคัญทุกขั้นตอนค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสงพระมุรธาภิเษกหรือว่าการรดน้ำที่พระเศียรนะคะ
เพราะตามคติทางศาสนาพรามฮินดูก็มีความเชื่อว่าน้ำนั้นเป็นสิ่งสำคัญในการยกพระราชสถานะสู่ความเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์ค่ะ

พรามหลวงเข้ามามีบทบาทสำคัญในราชสำนัก
นับตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกศิลป์
หลังจากรัชกาลที่หนึ่งส่งให้ฟื้นฟูศิลปะ วัฒนธรรม และพระราชพิธีสำคัญของชาติ
เพื่อเป็นสิริสวัสดิมงคลแก่บ้านเมือง
โดยพระราชพิธีบรมราชาพิเศษเป็นหนึ่งในพระราชพิธีสำคัญ
ที่พรามหลวงจะมีบทบาทสำคัญ
ในการประกอบพระราชพิธีทุกขั้นตอน
โดยเฉพาะการส่งพระมุราธาพิเศษ

เพื่อยกพระราชสถานะของพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์
เพราะฉะนั้นน้ำนั้นเป็นส่วนสำคัญ
น้ำนั้นคือแม่คงคา
ให้ชำระสิ่งทั้งมวลที่ไม่สะอาด
ทำจิตใจให้ร่มเย็นเบิกบาน
เพราะฉะนั้นน้ำจึงเป็นส่วนสำคัญ ของพราหมณ์
ตอนนี้ท่านกำลังขึ้นมา
ดำรงตำแหน่งเป็นบรมราชาธิราช
ได้รับน้ำมูรธาภิเษกสงฆ์ที่พระเศียรแล้ว
น้ำนี้ถึงจะเผื่อแผ่ลงไปในจิตใจ
ลงไปในสายทานทั่วไปในประเทศ
แล้วทรงอาบ ก็จะได้รับสายธารน้ำมา
เพื่อจะได้ให้เกิดความร่มเย็นในจิตใจ
เผื่อแผ่ไปทั่วประเทศ
ตามคติทางศาสนาพรามฮินดู พระมหากษัตริย์

โดยก่อนที่จะเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติ

เป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยสมบูรณ์นั้น
ต้องมีการส่งพระมุราธาพิเศษ
ผ่านการไขสหัสธาราหรือการอาบน้ำพันสาย
ที่ไหลออกมาจากทุ้งหรือฝักบัว
ที่ติดตั้งไว้ภายในมนตบพระกยาสนานเหนือพระเศียร
น้ำศักดิ์สิทธิ์นี้จะไหลผ่านพระเศียรพระวรกาย
พระราชหฤทัยและพระบาทเผื่อแผ่ไปถึงประชาชนและแผ่นดิน
แสดงถึงพระราชภาระที่จะนำธรรมะมาปฏิบัติพระองค์
ดูแลประชาชนให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข
นอกจากนี้ประธานพระครูพรามยังต้องถวายน้ำพระมหาสัง
ถวายราชสมบัติ ถวายเวท ถวายมนต์ และถวายชัย
ที่พระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาจ
พรามหลวงยังมีหน้าที่เป็นผู้ถวายพระสุพรรณบัตร
เครื่องราชกุฏภัณฑ์รวมทั้งอัศดาวุธ
พร้อมทั้งถวายชัยและถวายพร
นั้น ก็ขอถวายให้ท่านทรงรับพระเศวตฉัตร
เพื่อปกครองดูแลประชาชนให้เกิดความสุขความร่มเย็นด้วยโดยธรรมะ
ทรง กล่าวปฐมบรมราชโองการเริ่มต้น
นะครับ เราก็ได้รับพระปฐมบรมราชโองการ
แล้วก็เมื่อรับแล้วก็ถือว่าขึ้นเป็นบรมราชาธิราช
เป็นสมมุติเทพโดยสมบูรณ์
พระราชพิธีบรมราชาภิเษกนี้สืบทอดมาตามขัตติยราชประเพณี
โดยยึดตามคติทางศาสนาพรามฮินดู
และนำมาประกอบกับพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา
ซึ่งสอดคล้องกับภาพจิตรกรรมฝาผนัง
ในพระอุโบสถวัดอำภาวันเจติยาราม จังหวัดสมุทรสงคราม

ขณะพรามหลวงกำลังทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระมหาพิชัยมงกุฎ
หนึ่งในเครื่องราชกุฏภัณฑ์
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษรัชกาลที่สอง
แสดงให้เห็นว่าพระราชครูพรามเป็นผู้ประกอบพระราชพิธีนี้
สืบสานต่อๆกันมาตามโบราณราชประเพณีในหลายรัชกาล